คือแท็กซี่เขาออกมาเตือนภัยให้ ระวังครับ
ระวังสาวหล่อคนนี้นะคะ
ที่ไปหลอกยืมเงินกลุ่มแท็กซี่
ไปลวงให้โอนเงินผ่านทางแอปพลิเคชันของธนาคาร

ไปดูประวัตินี่นะพบว่าก่อเหตุแบบนี้มาแล้ว
โชคโชนเคยถูกตำรวจจับดำเนินคดีมาแล้วด้วยนะไม่เข็ดหลาบก็มาก่อเหตุซ้ำๆอีกค่ะ
นี่เป็นโฉมหน้าของสาวหล่อคนนี้แหละค่ะที่เคยถูกตำรวจตามจับแล้วก็ดำเนินคดี
ในข้อหาฉ้อโกงทรัพย์ลักทรัพย์ในเวลากลางคืนเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
มีผู้เสียหายเป็นคนขับรถแท็กซี่นับสิบรายแจ้งว่าถูกหลอกให้โอนเงินผ่านแอปพลิเคชันของธนาคาร
ล่าสุดมีผู้ตกเป็นเหยื่อเพิ่มอีกหนึ่งราย คือนายนพชัยกุลนินอายุ สี่สิบห้า ปี
เป็นคนขับรถแท็กซี่ชาวสงขลาเขาเล่าค่ะว่านายพลชัยเนี่ยเล่าว่านพชัยเนี่ยนะคะเล่าว่า
ถูกสาวหล่อเรียกให้ไปส่งที่ตลาดนัดเรียบด่วนรามอินทรา พอมาถึงที่จุดหมาย
ก็บอกให้รอรับกลับด้วย แล้วก็ยังขอยืมเงินสด หกร้อย บาท บอกว่าจะเอาไปซื้อสินค้า
อ้างว่าแอปพลิเคชันของธนาคารมีปัญหาแอปมีปัญหาไม่สามารถทำธุรกรรมได้
อะหลงเชื่อก็เลยให้เงินไปนะคะให้เงินไปหกร้อยหลังจากนั้นขับรถไปส่งสาวหล่อที่จุดเดิม
คือบริเวณหน้าหมู่บ้านปากเกร็ดวิลเลจ ถึงที่หมายก็เลยเรียกเก็บค่าโดยสารเป็นเงิน สี่ร้อย บาท
รวมกับเงินที่ยืมไปซื้อของก่อนหน้านี้หกร้อยบาท ทั้งหมดก็เป็นเงิน หนึ่งพัน บาทนะที่ให้ไปแล้วเนี่ยนะคะ
คือให้ไปหกร้อยและค่าโดยสารอีกสี่ร้อยเป็น หนึ่งพัน บาทนะ
จากนั้นสาวหล่อคนนี้ขอเลขบัญชีธนาคารของคนขับแท็กซี่ บอกว่าเดี๋ยวโอนให้ สองพันห้าร้อย บาท
โดยบอกให้ตัวเขาเนี่ยจ่ายคืนเงินสดส่วนต่างที่เกินไปด้วย หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะคะ
จ่ายมาให้ด้วย เพราะว่าโอนเกินมา สองพันห้าร้อย บาท เงินจริงๆที่จะต้องให้คุณขับแท็กซี่เนี่ย หนึ่งพัน บาท
แต่ปรากฏว่า เอ๊ะ ไหนบอกโอนมาแล้วก็ไม่มีเงินเข้ามาในบัญชี
ตามที่สาวหล่อเนี่ยกล่าวอ้างบอกว่าโอนมาให้ สองพันห้าร้อย

สุดท้ายหลังเคลียร์ปัญหาเรื่องเงินกันไม่ได้

สาวหล่อก็ยังอ้างว่าอ้าวยอดเงินเนี่ยมันยังไม่เข้าบัญชี

เนื่องจากว่าตอนนี้ระบบของธนาคารขัดข้องอยู่
แล้วก็บอกให้ตัวเขาถ่ายภาพไว้ได้เลย

แล้วก็นำสำเนาบัตรประชาชนมาให้ด้วย
ก่อนลงก่อนจะออกไปจากรถก่อนลงจากรถไป
ยังขอเงินคนขับแท็กซี่ไปอีกยี่สิบบาทด้วยนะ
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปซื้อน้ำ นะคะก็แล้วก็ลงจากรถไป ครับ
นายนพชัยยังบอกอีกว่าตอนนั้นเนี่ย
เขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็ไม่คิดอะไรว่าจะถูกหลอกนะ
พอเช้าวันรุ่งขึ้นไม่มีเงินเข้ามาในบัญชี
ก็เลยรู้เลยว่าเนี่ยถูกหลอกแล้วแน่ๆ
ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.ปากเกร็ด
เตือนเพื่อนร่วมอาชีพให้ระวังด้วยนะ
ว่าอย่าตกเป็นเหยื่อแบบนี้อีกนะคะ